มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำกันหน่อยนะคะ
เรื่องนี้ครอบครัวไม่พอใจอย่างหนักนะคะ
เพราะว่าพ่อเจ็บตัวลูกต้องมาตาย
จากคนก่อเหตุคนเดียวกันที่ตำรวจไม่ยอมควบคุมตัวไป
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครั้งแรกนะคะ
เรื่องนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปเจอกับนายสวัสดิ์แลบัวอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
คนนี้เป็นชาวตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาตร
นายสวัสดิ์กับญาติญาติออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากถูกนายเกษรินชัยฉลาดหรือว่าปุ๊วัยสามสิบเจ็ดปี
คนในหมู่บ้านนี่แหละมีอาการหลอนจากการเสพยาเสพติด
ใช้มีดสปาต้าไล่ฟันนายสวัสดิ์จนหัวเป็นแผลชะกันนะคะ
เลือดอาบเย็บไปห้าเข็มนี่คือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้น
หลังจากนายสวัสดิ์โดนฟันแล้วเนี่ยญาติญาติแจ้งตำรวจสพธเมนชัย
ให้มาจับตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดี ตำรวจก็มานะคะ
แต่มาแค่ตรวจสอบที่เกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้งค่ะ
แล้วบอกว่าไปเคลียร์กันเอาเองแล้วกันนะ เคลียร์ยังไงอะไปเคลียร์กันเอาเองก็แล้วกัน
ไม่มีการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไปโรงพักแต่อย่างใด
ทั้งที่ผู้ก่อเหตุมีมีดเป็นอาวุธแล้วก็อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งด้วย
ชาวบ้านก็หวาดกลัวกันเพราะเกรงว่านายเกษรินคนนี้จะคุ้มคลั่งไปทำร้ายคนอื่นอีก
แล้วอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เช้าวันต่อมาค่ะนายแคล้วแลบัววัยสามสิบแปดปีลูกชายนายสวัสดิ์เนี่ย
ถูกผู้ก่อเหตุคนเดิมคือนายเกษรินเอามีดเล่มเดิมเนี่ยค่ะ
ฟันในทุ่งนาใกล้หมู่บ้านฟันหน้าฟันคอฟันตัวเป็นบาดแผลยี่สิบกว่าแผล
ฟันจนตายค่ะครอบครัวบอกโอ้โหรับไม่ได้อะ
ต้องมาสูญเสียลูกไปแบบนี้ทีนี้พอตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าวันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยนายสวัสดิ์เนี่ยไปเลี้ยงควายตามปกติ
อยู่อยู่นายเกษรินก็ตะโกนถามบอกว่าไปไหน นายสวัสดิ์ก็ตะโกนตอบไปว่าจะไปเลี้ยงควาย
เท่านั้นแหละค่ะนายเกษรินตะโกนกลับมาเลยบอกกูจะฆ่ามึงอืม
แล้วก็ถือมีดสปาต้าไล่ฟันเลยก็โดนเข้าไปที่หัวนะคะ
นายสวัสดิ์บอกยังไม่รู้เรื่องเลยว่าโดนฟันเพราะอะไร
แล้วทำไมต้องมาขู่ฆ่ากันไม่ทันตั้งตัวด้วยโชคดีวิ่งหนีกลับมาบ้านได้ทัน
ลูกก็พาส่งโรงพยาบาล นั่นคือเหตุการณ์วันที่สิบสี่
เช้าวันที่สิบห้านายแคล้วลูกชายนายสวัสดิ์ค่ะ
ขับรถกระบะสีดำพร้อมเพื่อนอีกสองคนออกไปตามหานายเกษรินนี่แหละ
จะไปถามว่ามาฟันพ่อเขาทำไมครับพอเจอนายเกษรินกลางทาง
กิจสรินกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดีก็เลยจอดรถลงไปพูดคุย
ถามว่ามาทำพ่อทำไมนายแคล้วเนี่ยถือมีดไปด้วย
เอามีดสำหรับตัดอ้อยลงไปด้วยก็ถูกนายเกษรินใช้มีดสปาต้า
ฟันเข้าไปที่กกหูขวาแล้วก็แย่งมีดตัดอ้อย
ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป นายแคล้วก็ขับรถตาม
ชนรถมอเตอร์ไซค์ของนายเกษรินนายเกษรินก็วิ่งหนีค่ะ
นายแคล้วลงจากรถหาหยิบเอาไม้แถวนั้นนะคะ
แล้วก็วิ่งตามไปคราวนี้เกิดการต่อสู้กันขึ้นแล้ว
ทั้งนายเกษรินแล้วก็นายแคล้วสุดท้ายนายเกษรินตัวใหญ่กว่าค่ะ
ก็เลยเอามีดสปาต้ากระหน่ำฟันจนนายแคล้วเสียชีวิต
ทีนี้ถามนายสวัสดิ์นายสวัสดิ์บอกว่า
ไม่พอใจกับการทำหน้าที่ของตำรวจสพธเมนชัย
ทำไมถึงไม่ยอมจับตัวนายเกษรินไปตั้งแต่วันที่สิบห้า
ที่เกาะขออภัยวันที่สิบสี่ที่เกาะเหตุฟันหัวเขาจนได้รับบาดเจ็บ
แม้แต่มีดของกลางที่ใช้เกาะเหตุยังไม่ยึดไปเลย
แล้วก็ทำให้มันมาเกิดเหตุการณ์ซ้ำสองในวันที่สิบห้า
ก็คือลูกเขาต้องถูกฟันตาย ด้านนางบุญหลายบุตรประโคน
ภรรยาของนายแคล้วผู้เสียชีวิตก็พูดเหมือนนายสวัสดิ์เลยว่า
ถ้าวันนั้นน่ะตำรวจจับตัวนายเกษรินไป

ผมเดินมาตามถนนเฉยๆนี่แหละครับ แล้วมันเรียกถาม เฮ้ย
พ่อใหญ่มาจากไหน ผู้ลา พอมาจากร้านค้า

เอาคือว่าของท่านเหมือนพวกโง่ขึ้นไป
เห็นต้องมีดเหลี่ยมขาดดึงมาผมโก่งลง
ถ้ามันผมว่าลกอะ ข้อดีครับ คอข้อขาด
ผมก็ไม่พอใจหรอกว่าผมอยากให้จับไปเลย
วันนี้เขาไม่เอาไปถ้าเจ้านายเอาไปลูกผมก็ไปตาย
ถ้าวันนั้น พากันไปแจ้งความ พาพ่อไปหาหมอก็ไปแจ้งความ
ถ้าตำรวจเขาออกมาจับไป มันก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
มันก็จะมีคนสูญเสียถ้าตำรวจจับไปตั้งแต่วันนั้น
คือลูกชายก็พยายามตามไปถามคนที่ทำร้ายพ่อใช่ไหม

ก็เลยกลายเป็นถูกแทงจนเสียชีวิตเลยนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์ก็เลยไป ถามนายฮองชัยฉลาด
พ่อของนายเกษรินชัยฉลาดหรือว่าในปุ๊ที่เป็นผู้ต้องหานะครับ
พ่อของในปุ๊บอกว่า ลูกชายติดยาบ้ามา ยี่สิบเอ็ดปี

มายี่สิบเอ็ดปีแปลว่าเสพมาตั้งแต่อายุสิบหกอะค่ะ
แสดงว่าตั้งใจเอาดีทางนี้เลยนะฮะคือไม่เลิกเลยยี่สิบเอ็ดปี
ทำให้อาการเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบางครั้งก็ทำร้ายคนในครอบครัวก็มี
พ่อยังกลัวเลยโถคือพ่อของตัวเองยังกลัวนะครับ
ไม่กล้าจะเตือนด้วย เมื่อสิบสี่เมษายนที่ผ่านมา ค่ะ
มีตำรวจมาคุยกับลูกชายที่บ้านบอกว่าลูกชายไปทำร้ายนายสวัสดิ์
จนบาดเจ็บนะฮะ แต่ตำรวจก็ไม่ยอมดำเนินคดีอะไร
บอกแค่ว่าให้ไปไกลเกลี่ยกัน นี่ขนาดพ่อผู้ต้องหาบอกนะ
ไม่ใช่พ่อของฝั่งคนตายบอกนะ พ่อผู้ต้องหาก็พูดเหมือนกัน
ผู้ต้องหาพูดตรงกันเลยบอกตำรวจมาหาลูกชายที่บ้านเนี่ย
บอกว่าเอาไปทำร้ายนายสวัสดิ์เขาเหรอ เอาไปไกลเกลี่ยกันซะ
นี่คือเอามีดฟันหัวแล้วให้ไกลเกลี่ยกันเหรอคะ เนี่ยแต่ลูกชายก็ไม่ยอมไปหานายสวัสดิ์
ไม่ได้ไปไกลเกลี่ย รุ่งขึ้นก็เลยเกิดเรื่องกับลูกชายของนายสวัสดิ์ผู้เจ็บ
นะทีนี้ฆ่าเขาตายค่ะตำรวจถึงมาจับลูกชายไปดำเนินคดี
ซึ่งพ่อของนายเกษรินผู้ต้องหาบอกว่าโล่งใจมาก ฮะ
จากนี้ไปจะได้อยู่บ้านอย่างไม่ต้องกังวลว่าลูกชายจะมาทำร้ายอะไรตัวเอง
หรือว่าคนในครอบครัวไหม แหมประธานโทษนะฮะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
เขาเสียลูกชายไปคนหนึ่งนะ อืม แต่อืม
มันเป็นคนที่เสพยามากครับเดี๋ยวไม่ประสาทไม่มีประสาทไม่มีดีเลย
ประสาทเสียหมดน้องลูกหลานพูดกันไม่ได้
เขาจะมีอาการโมโหครับก็ดีแล้วล่ะเจ้านายช่วยเหลืออย่างนี้เอานี้ได้แล้วครับบุญแล้วผม
วะไปหน่อยหนึ่งก็เถอะ อยู่กับลูกกับหลานอยู่กับพ่อกับแม่นี่วุ่นวายเลยไม่มีวันดีเฉลยจนไหน
ผมปวดหัวจนผมจะเป็นไข้ทั้งวัน เขาจะมีอารมณ์ทั้งวันนะบางวัน อารมณ์ยังไงครับผม
อารมณ์โมโหนี่แหละเขาจะมีอารมณ์ทั้งวันใครใครจะดอกไม่ได้เลย
เขาจะหลอกเขาพูดอะไรเขาจะไปบอกสอนเขายังไงไม่ได้ไม่ต้องมาพูดไม่ใช่เรื่องของแก
เรื่องของเราเรื่องของผม ไม่ต้องมายุ่งเลยเขาว่ามีอะไรเขาก็ไม่ให้พูด
ชาวบ้านหรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะเรียกตำรวจว่าเจ้านาย
แต่เจ้านายเนี่ยคดีนี้เจ้านายต้องชี้แจงหน่อยแล้วว่าตกลงมันยังไงกันแน่
พันธุ์ตำรวจเอกบุญสินพดุงสุขภูมิกับการสพธเมนชัย
เจ้าของท้องที่เจ้าของคดีนะครับได้ชี้แจงเรื่องนี้เอาไว้นะฮะ
ก็บอกเอาไว้นะคะบอกว่าได้รับแจ้งเหตุวันที่สิบสี่แล้วล่ะ
ว่านายเกษรินเนี่ยใช้มีดฟันนายสวัสดิ์
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วแล้วก็ไปเจอนายเกษริน
ตำรวจบอกว่านายเกษรินอยู่ในอาการสงบนะ
ไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้คลุ้มคลั่งถึงได้บอกให้นายเกษรินอะ
เจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหายซะเพราะไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
แล้วก็บอกว่าจะออกหมายเรียกนายเกษรินมาสอบปากคำ อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าแล้วก็อยู่ในท่าทางอาการสงบ
บอกให้ไปไกล่เกลี่ยคดีอาญาปกติไม่ค่อยไกลเกลี่ยหรือเปล่าคะ
หรือไกลเกลี่ยกันได้อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจชี้แจงนะ
คือถ้า ถ้าผมถูกตีหัวแตก ผมไปแจ้งตำรวจแล้วยังไงอะ
มันต้องให้ตำรวจเห็นตอนกำลังถูกตีแล้วหัวแตก อืมอะ ซึ่งหน้า
แล้วอันนี้คือมีดฟันหัวนะคะอะทีนี้พอเกิดเหตุอีกวันหนึ่ง
มีผู้เสียชีวิตเนี่ยถึงได้ไปจับตัวนายเกษรินมาสอบปากคำ
นายเกษรินก็ให้การบอกว่าเขาจะถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นแต่คนตายอะสู้เขาไม่ได้
มันก็เลยตายอะค่ะตำรวจก็บอกว่าก็ดำเนินคดีกับนายเกษรินแล้ว
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาแสดงอาวุธในการวิวาท
แล้วก็ข้อหาพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
ตอนนี้ก็เตรียมนำตัวส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำ
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงของตำรวจนะคะ คือการเสียชีวิตของผู้ตายเนี่ย
แน่นอนแหละว่า ตามไปหาเจอตัวคนที่ทำร้ายพ่อ
ก็พยายามจะไล่เอาเรื่องให้ได้อะค่ะอ่าก็มีการทะเลาะกัน อ่า ตีกันอะ
แต่ก็ถูกแทงเสียชีวิตแต่สิ่งที่ชาวบ้านเขาติดใจก็คือว่า
ถ้าดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุที่ไปทำเขาบาดเจ็บตั้งแต่วันแรก
อืมอย่างน้อยมันก็เป็นการป้องปรามและระงับเหตุใช่ใช่ไหม
คุณก็จะถูกดำเนินคดีแจ้งข้อหายึดอาวุธของกลาง อืม
มันก็จะไม่เกิดความติดใจของวันรุ่งขึ้น ที่ลูกชายของผู้เจ็บ
เขาไปเจอคนที่ทำพ่อเขาจนบาดเจ็บแล้วก็ไปไล่ตามเอาเรื่อง
เพราะว่าเอากฎหมายไม่ผู้บังคับใช้กฎหมายไม่ไปดำเนินคดี
เราเจอเราก็ติดใจอะ มันก็เลยเถิดไงใช่ไหม ค่ะ อืม
เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ชาวบ้านเขาติดใจ ติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
ที่บอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าให้ไปไกลเกลี่ยกันเอาเอง